มีคนโทรศัพท์ไปแจ้งตำรวจตำรวจช่วยมาจับหน่อย
ตำรวจมาจับโจรเหรอป่าไม่ได้จับโจรจับผี
จับผีหน่อยครับเพราะว่าเกิดอาการไม่สู้ดีของชายคนหนึ่ง
ตำรวจมาเนี่ยภายใต้พระอาทิตย์ทอแสง
ไม่มีอะไรที่ตำรวจไทยทำไม่ได้จับผีเข้ามาเหรอ
แล้วมากันเต็มชุดเลยฮะตำรวจภูธรดอนหัวล่อในพื้นที่ของจังหวัดชลบุรี
มาดูคนในหมู่บ้านพระพรมหมู่ห้าตำบลหนองไม้แดงอำเภอเมืองชลบุรีฮะ
มาเจอในเพลิงเพลิงชาญป้อมอายุสามสิบเก้าปีเจอยัง
เดินไปเอะอะโวกเวกโวยวายถามว่าใครเนี่ย
ตอนแรกก็ไม่ยอมบอกเพลิงเออเออเพลิงเพลิง
ถามอีกทีนี่ใครล่ะเสียงใครเนี่ยไม่ใช่เพิง

ถามไปถามมาบอกไอ้ที่พูดที่โวยวายด่าตำรวจเนี่ย
เขาไม่ใช่เพลิงแต่ประการใดพี่ตำรวจปวดหัวเลยคราวนี้
ฟังบรรยากาศ
ตอนนี้ทุกคนเป็นห่วงเรา เป็นห่วงเราก็เดี๋ยวไป
วันก่อนเราไปรักษาอยู่นี่ เดี๋ยววันนี้จะประสานกับญาติ
เขาจะเอาไปรักษาที่ไหน ใส่นะเห็นไหม อ่า
คุยรู้เรื่องตลอดเห็นไหมเออ มันก็ไม่มีอะไรนี่ แต่พวกมึงแล้วไม่รู้เรื่อง ก็อะไร

เชิญร่างทรงมาทำนายร่างทรงบอกว่า
ไม่ใช่เพลิงเพลิงเนี่ยวิญญาณเพลิง
วิญญาณของในเพลิงหลุดออกไปจากร่างแล้ว

แล้วใครเชิญวิญญาณหรือดึงวิญญาณในเพลิงไป
เพื่อนในเพลิงซึ่งตายไปก่อนหน้านั้นแล้ว
เพื่อนในเพลิงเป็นคนเอาวิญญาณจิตของในเพลิงออกไป
ดังนั้นที่พูดพร่ำอยู่นี่ไม่ใช่ในเพลิงฮะ
แต่ว่าเพื่อนบ้านบอกว่าบ้านนี้เขาเชื่อเรื่องศัยศาสตร์
เลยจำเป็นต้องให้ตำรวจเนี่ยมาช่วยพาในเพลิง
ไปหาหมอจริงสักที

แต่ตำรวจบอกว่าพาไปโรงพยาบาลชนบุรี

พี่ตำรวจอย่าเพิ่งไปเชื่อว่าเรื่องนี้ผีไม่เกี่ยวเลย
เกี่ยวกับผี ติดเหล้า นายเพลิงเป็นคนติดเหล้า
นี่น่าจะเกิดจากอาการหลอนๆมึนๆจากการ

มากกว่าที่จะเป็นผีสางนางไม้นะครับ
นี่คือเหตุการณ์ที่ดอนหัวร่อจังหวัดชนบุรีครับ